ข่าวที่ผมบอกว่าไม่ใช่ฉากในหนัง

รถเก๋งนะครับแล้วก็พอตามทันปั๊บนะครับเบียดเบียดรถเก๋งเนี่ยไปติดตรงคอสะพานตรง เชิงสะพาน ค่ะ
แล้วก็ที่ฉากเหมือนในหนังก็คือ
ทั้งปืนทั้งมีดกระโดดขึ้นบนหลังคารถเก่ง

ฮะ เสียงเพลงหรือเสียงรถอะ ไอ้รถข้างหลังจะชนตูนอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยซีวิกข้างขวา คันไหน เอ้ยมันมัน

กระบะมันถือมีด

ขวาไปขวาไปขวา

ถ่ายคลิปปะ เขาเนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เฮ้ย หนีไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ นอน มันใจเต้นอยู่
มันเกือบชนรถตูนอะเมื่อกี้ ค่ะ
คือรถที่เขาถ่ายเนี่ยเปิดเพลงอาจจะดูชิวนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ข้างนอกนี่ดุเดือดมากจริง
ก็คนถ่ายใจเต้นนะเมื่อกี้
นี่เป็นเหตุการณ์ไม่ใช่ฉากในหนังบูครับ
ที่ขับปาดกันไปปาดกันมา
พอรถกระบะตามเก๋งทันเบียดได้
เสร็จปั๊บนะฮะถือทั้งปีนลากทั้งมีดนะครับ
ขึ้นไปยืนบนหลังคาแล้วก็ฟันใส่รถเก๋งเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงแยก
ครับช่วงนั้นการจราจรค่อนข้างหนาแน่นฮะเจ้าของคลิปไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ารถทั้งสองคันมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่มันอุกอาจมากนะครับอาจจะทำให้รถคันอื่นเนี่ยนะฮะ
เดือดร้อนไปด้วยก็ได้นะครับล่าสุดครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาวท่านผู้กำกับการ
สนประเวทท่านเปิดเผยบอกว่า
ได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเข้ามานะฮะ
ให้ทางตำรวจตรวจสอบแล้วก็สอบสวนแล้วที่สอนอตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยคนขับรถเก่งเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายตามในคลิปเนี่ยเข้ามาแล้ว
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่สามารถสอบสวนได้
เพราะว่าผู้ชายฝั่งรถเก๋งซีวิกเนี่ย
เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครับคือภรรยาเขาติดเชื้อ ค่ะ
ภรรยาติดเชื้ออาจจะต้องตรวจหาเชื้อก่อน

ทีมข่าวพยายามตะโกนถามพี่ผู้ชายที่ขับรถเก่งนะ
แกก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แต่บอกสั้นบอกว่าเขาเนี่ยกับรถกระบะรู้จักกัน
ไม่ได้ถูกไล่ล่าไล่ตามจับหรอก
และในช่วงบ่ายครับคุณผู้ชมฮะฝั่งผู้ก่อเหตุ
คือรถกระบะป้ายแดงนะครับรถกระบะยกสูงป้ายแดงเนี่ย
ก็ยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนนะ
แล้วก็ยังไม่สามารถแจ้งข้อหากับทั้งสองฝ่ายได้
ตำรวจสนประเวทให้ข้อมูลล่าสุดบอกว่า
หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ
ป้ายแดงคู่กรณีเนี่ย เป็นตำรวจครับ

สองคนที่ขับกระบะมาเบียดจนติดแบบนี้เนี่ย
เป็นตำรวจหรือว่าจะเป็นการตามคดีอะไรกัน
แต่ก็ไม่น่าจะออกมาทำแบบนั้นหรือเปล่า
แสดงหนังกันอยู่หรือเปล่าคะคุณนัทพงศ์เราไม่เห็นกล้องหรือเปล่า
มันต้องมีเรื่องอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นครับ
คือเขาบอกไม่ได้ไล่ล่ากันแต่ว่ามีอาวุธนะคะ
มีอาวุธทั้งปืนแล้วก็ทั้งมีดดาบด้วยค่ะ
ถ้าเป็นตำรวจตามคดีเขาคงไม่ทำแบบนี้หรอฮะ